เตือนภัยกันหน่อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่จะต้องมีความจำเป็นไปต้องจะต้องไปรอรถอยู่ที่ศาลาริมทางตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีที่เตือนภัยกันแบบนี้เพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งค่ะอายุเจ็ดสิบปีนอนขออภัยนะคะนั่งรอรถโดยสารอยู่ที่ศาลาริมทางแต่ปรากฏว่ามีคนร้ายเข้ามา ฉกกระเป๋าขี่รถจักรยานยนต์มานะเข้ามาฉกกระเป๋าของคุณยายแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยแต่มีกล้องวงจรปิดไงคะตอนนี้ตำรวจพยายามติดตาม
วดเร็ว สอบถามผู้เสียหายคุณยายอำนวย คุณยายอำนวยตอนที่พูดคุยกับทีมข่าวยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยนะคะ
แต่ก็เล่าให้เราฟังค่ะบอกว่าตอนนั้นนั่งรอรถประจำทางอยู่ในสารานี่แหละ
จู่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดด้านหน้าเลย
แล้วก็เดินปรีเข้ามากระชากระเป๋าถือของคุณยาย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยคุณยายคุณยายเสียหายอะไรบ้างคะ
คุณยายบอกว่าในกระเป๋ามีเงินสด ห้าพัน บาท
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องโทรศัพท์ประมาณเจ็ดพันบาทนะ
เอกสารอื่นอื่นก็มีคุณยายเลยบอกว่าอยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
คุณตำรวจกล้องวงจรปิดมันชัดเอาไปเลยไปจับกลุ่มให้หน่อยนะคะ
ด้านตำรวจบอกว่าก็ขอดูกล้องวงจรปิดนี่แหละ
จุดเกิดเหตุและจุดใกล้เคียงเพื่อดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ